ที่จังหวัดขอนแก่นเกิดอุบัติเหตุรถตู้โดยสาร
ชนประสานงากับรถบรรทุกแล้วก็เหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตด้วยนะคะ

ซึ่งพอไปตรวจสอบแล้วรถตู้ที่ไปประสบเหตุเนี่ย
เป็นกองเชียร์ของทีมสโมสรฟุตบอลการท่าเรือ
เตรียมที่จะไปเชียร์ไงเย็นนี้เขาจะมีการแข่งขันกัน

แล้วปรากฏว่าไปไม่ถึงที่มาประสบอุบัติเหตุ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณตีห้าครึ่งที่ผ่านมา
ตำรวจสภชุมแพรแล้วก็กู้ภัยไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
จุดเกิดเหตุก็คือใกล้กับแยกบ้านซกกล้อง
ถนนสายชุมแพรสีชมพูในพื้นที่ตำบลวังหินลาด

ตรวจสอบภายในรถตู้โดยสารคันนี้ยี่ห้อโตโยต้าสีบรอนเทา
พบผู้เสียชีวิตนะคะติดซากรถสามศพ
กระเด็นออกมาเสียชีวิตนอกรถหนึ่งศพ
แล้วก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลอีกหนึ่งศพนะคะ
รวมทั้งสิ้นอุบัติเหตุครั้งนี้ตอนนี้มีผู้เสียชีวิตแล้ว ห้า ศพ
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังไปพบผู้โดยสารที่ได้รับบาดเจ็บ
ติดอยู่ภายในรถอีกสามคนกู้ภัยก็เลยใช้อุปกรณ์ตัดถ่าง
ช่วยกันตัดออกมาแล้วก็นำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บ
ส่งโรงพยาบาลตอนนี้เบื้องต้นผู้เสียชีวิตสามศพ
ตอนนี้ทราบชื่อแล้วนะคะประกอบด้วยหนึ่งนายธีรพลนิพานิช
คนที่สองนายนิ่งค้าปลาอายุสี่สิบเก้าปี คนที่สามนาย
รู้แต่เพียงว่าเป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่ง
คนที่รับบาดเจ็บมีสามคนก็คือ
นายนรงฤทธิ์วงเหมาอายุสามสิบเจ็ดปี
นายสมานแสงสุดอายุสี่สิบสามปี
นายมณัชชาวนาแจ๊อายุ สี่สิบหก ปีเป็นชาวสุรินทร์ทั้งหมด
ตอนนี้พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลชุมแพรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ส่วนตำรวจสพชุมแพรสอบสวนทราบแบบนี้บอกว่า
ผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมด
เป็นกองเชียร์ของทีมสโมสรฟุตบอลการท่าเรือ
ก่อนเกิดเหตุได้มีการเหมารถตู้คันดังกล่าวออกจากกรุงเทพ
สักประมาณห้าทุ่มที่ผ่านมา
เพื่อไปเชียร์ทีมสิงห์ท่าเรือ
ซึ่งมีโปรแกรมเตะกับทีมสโมสรฟุตบอลหนองบัวลำพู
ในเกมการแข่งขันฟุตบอลรายการโตโยต้าครับ
ที่จังหวัดน้องบัวลำพูช่วงเย็นวันนี้แหละ

คาดว่าคนขับรถตู้เร่งเครื่องที่จะแซง
เนื่องจากว่าตรงนั้นจุดเกิดเหตุมันเป็นสองเลนเป็นเลนสวนนะคะ
เร่งเครื่องจะแซงแต่แซงไม่พ้นค่ะ
ก็เลยทำให้ชนประสานงาเข้ากับรถบรรทุกที่ขับสวนมาอย่างจัง
เจ้าหน้าที่ได้มีการเชิญนายสายันสุวรรณชัยรบ
คนขับรถบรรทุกไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สพชุมแพร
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
เพื่อหาสาเหตุของอุบัติเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง
โดยมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำประธานสโมสร
ซึ่งตอนนี้ติดภารกิจอยู่ที่ต่างประเทศ
แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับผู้ได้รับบาดเจ็บ

เพื่อให้การช่วยเหลือเป็นการเบื้องต้นแล้วด้วย
ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิต
แล้วก็ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ